ขอเริ่มด้วยเหตุการณ์นี้ก่อนไม่น่าเชื่อครับคนร้ายโดนจับ
เอากุญแจมือเนี่ยคล้องเอาไว้แล้วไพ่หลังไว้ด้วยนะฮะ
คุมตัวเขาเนี่ยจับกดพื้นแบบนี้และนำตัวขึ้นท้ายกระบะ
กุญแจมือที่คล้องเอาไว้เนี่ยผูกกับห่วงเหล็กหลังรถ
คุณเชื่อไหมครับคุณผู้ชมเขาสามารถสะดอกกุญแจแล้วก็หนีไปได้
จากท้ายรถตำรวจ ตรงกลางสี่แยกไฟแดงที่จังหวัดระยองครับเออ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าขนาดจับใส่กุญแจมือเอามือไพล่หลังยังหนีไปได้
ผู้ชายคนนี้ครับไปขโมยตัดสายไฟชาวบ้านแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาจับกลุ่มได้ครับแต่ว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นโรงแรมร้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองระยอง คนก่อเหตุนั้นหนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ที่ฝ้าเพดานครับ
สุดท้ายตำรวจเขาบอกว่าลงมาเถอะอย่าหนีเลยอย่าไปซ่อนอยู่ตรงนั้น
ตำรวจขู่ด้วยครับ ให้ลงแล้วนะถ้าไม่ลงจะยิง ค่ะ
พอตำรวจบอกขู่จะยิงปั๊บด้วยความตกใจฮะกระโดดลงมาหัวกระแทกพื้น
ต้องพันผ้านี่ฮะห้ามเลือดที่บริเวณกลางหน้าผากหัวแตกตรงนั้นพอดีครับ
จับกลุ่มตัวเสร็จแล้วจับใส่กุญแจมือเอาขึ้นท้ายรถกระบะของตำรวจ
เอาไปคล้องกับห่วงหลังรถกระบะตำรวจ รถก็แล่นออกไปแบบ ค่ะ
นี้ครับจังหวะที่ไปติดไฟแดงที่แยกไฟแดงบ้านแรงครับ
ผู้ชายคนดังกล่าวนั้นฉวยโอกาสไม่รู้เขาทำอีท่าไหนนะครับ
คุณขวัญคุณน้ำแข็งครับเขาสามารถที่จะงัดห่วงที่คล้องกับกุญแจมือ
หลุดออกแล้วพองัดหลุดออกเสร็จปั๊บรถจอดติดไฟแดงใช่ไหม
เขากระโดดลงท้ายรถแล้ววิ่งจั้นเข้าไปในป่านี่ฮะ
มันจะมีห่วงคล้องไว้แบบนี้ เนี่ยคาอยู่แบบนี้ค่ะ
คือแกะออกได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับแล้ววิ่งแจ้นเข้าไปซ่อนในพงหญ้าในป่าข้างทาง
ตำรวจก็ลุยค้นหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอมากันเป็นสิบยี่สิบนาย
ตำรวจหาไม่เจอตอนนี้ยังไม่มืดนะฮะพอเริ่มตกโพลเพลปั๊บ
ช่วงค่ำปั๊บเชิญแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ประกาศผ่านไมค์แบบนี้ลองดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ
มาหาแม่แม่เป็นห่วงหนูนะ แม่ก็เพิ่งกลับจากทำงานนะลูกแม่ก็ แม่ก็เป็นห่วง
เอาใกล้ๆปากเลยคุณแม่ เออใกล้ๆปากได้ยินชัด

ฟังเสียงแม่นะครับแม่บอกว่าไม่มีใครทำอะไรหรอกนะ

รู้อีกทีคือเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่าคุณแม่

ลูกคุณแม่โดนจับแล้วเขาหนีไปซ่อนตัวเนี่ย
กุญแจมือก็ยังใส่อยู่เลยแล้วมือก็ไพ่หลังอยู่ด้วยนะครับ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชาวบ้านเขาลือกันว่าโอ้โหประวัติเยอะเลย
ลักขโมยติดยา
ตอนที่โดนจับเนี่ยนะฮะยังไม่รับสารภาพนะ
กำลังคุมตัวจะไปโรงพักษพเมืองระยองเพื่อจะสอบปากคำ
แต่เขามาหนีระหว่างทางซะก่อนนะสิครับคุณ
ผู้กำกับการสภ.เมืองระยองสั่งการให้ตำรวจกระจาย
กำลังค้นหาจนถึงตอนนี้นะครับก็เร่งค้นหาอยู่
แต่คิดว่าคงหนีได้ไม่ไกลเพราะหนึ่งยากลำบากมากนะ
มือไพร่หลังและใส่กุญแจสองถ้าไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
คงหนีไปได้ไม่นานอีกไม่นานคงจะได้ตัวนะครับ ค่ะ